ส่วนขุนพลฟุตซอลไทยนะครับในชุดชิงแชมป์เอเชียไต้หวันนะครับ
เดินทางไปถึงก็กำลังปรับสภาพร่างกายนะครับเรื่องของสภาพอากาศแล้วก็
เรื่องของเวลาหลับนอนด้วยที่เก็บตัวจากยุโรปมาแล้วข้ามมาที่เอเชียยังปรับเวลาไม่ได้
ความมั่นใจเนื่องจากการเก็บตัวที่ยุโรปนั้นถือว่าได้ประโยชน์มากเลยนะครับ
หลังจากเสร็จภารกิจกับต้นสังกัด ซึ่งการฝึกซ้อมเมื่อวานฝึกซ้อมวันที่
ซึ่งปูปิสนะครับก็เน้นย้ำลูกทีมเรื่องของเกมรับแล้วก็มีการฝึกแท็กติกเกม
กัปตันช้างกฤษฎาวงแก้วเปิดเผยว่าทีมมีความพร้อมโดยเฉพาะการไปเก็บตัวที่ยุโรปนั้นถือว่าได้ประโยชน์
ทีมชั้นนำนะครับโดยเฉพาะเกมหลังกับประตูเกตนั้น
เรียกความมั่นใจให้กับเพื่อนร่วมทีมเป็นอย่างมากเลยครับ
ที่ยุโรปเขาจะเล่นเป็นพื้นไม้ครับแต่นี้เป็นพื้นยางมันก็ต่างกัน แต่เราก็เคยเล่นในรายการ เอฟ แล้วเราก็ปรับไม่ยากครับผม ก็ก็จะเข้มงวดในในในรับอยู่แล้วครับนี่เขาก็ให้รับให้ดีที่สุดครับก็เพราะทีมยุโรปก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งแล้วเราก็ตั้งรับแล้วสวนกลับให้เร็วครับเพราะในที่เราจะไป
ซตห้าที่ไปยิงเขาเนี่ยมันมันมันยากครับ ยุโรปเนี่ยครับถ้าเราเล่นกับในในอาเซียนเองเราเราสามารถที่จะเซตเข้าไปยิงได้
แต่ในยุโรปเราผิดพลาดไม่ได้ในครับ
รายการนี้ หนึ่งถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับจะ
สนามสองกุมภาพันธ์เกมแรกเจอจอแดนหกโมงเย็นตามเวลาไทย
นัดที่สองนะครับวันที่สี่เจอกับเลบานอนหกโมงเย็นเหมือนกัน
แล้วก็นัดที่สามนะครับพบกับ คีกิสถานนะครับวันที่หกกุมภาพันธ์นะครับ
หกโมงทุกนัดนะครับย้ำกันได้ครับสำหรับแฟนเนี่ยติดตามเชียร์ทีมไทยกันหน่อยครับ